อย่างเมื่อวานนี้ที่ฉะเชิงเศร้า
พายุงวงช้างคุณวราพร
เราก็เคยเห็นกันแหละ
แต่ไอ้ที่ใหญ่แล้วก็สร้างความเสียหายแบบนี้เนี่ย
เราไม่ค่อยจะเคยเห็นนะครับ
มันพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ
มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่เลย

นี่คือพายุงวงช้างขนาดใหญ่เห็นไหมครับ

มีแสงไฟแลบเป็นระยะระยะด้วยนะครับ
มันเคลื่อนตัวพัดถล่ม

อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

แรงลมที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงนี่แหละครับ
ส่งผลให้บ้านเรือประชาชนในพื้นที่ตะบนปากน้ำ
กับเทศบาลตะบนหัวไซอำเภอบางคล้าเนี่ย

ยังนะครับยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บด้วย
โดยเฉพาะพี่อดีศรชะไม้กลาง
เขาถูกทับติดอยู่ใต้ซากบ้านเลย
กู้ภัยกับชาวบ้านต้องช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนที่บริเวณถนนปากน้ำหัวไซนะครับ
หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด

ทำให้ไฟฟ้าดับในหลายตำบล

เข้ามาซ่อมแซมแล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้า

ได้แล้วแต่เป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะเสียหายเยอะฮะเบื้องต้นสำรวจพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณเก้าสิบหลังคาเรือนนะครับแล้วก็มีเสียหายหนักเกินครึ่งฮะถึงห้าสิบหลังทีเดียวต่อมาเนี่ยพายุลูกนี้ครับมันเคลื่อนตัวเข้าถล่มอีกพื้นที่หนึ่งคือพนมสารคามทำให้พื้นที่หมู่สองตำบลเมืองเก่าได้รับความเสีย
ได้ยินเสียงลมพายุดังเหมือนเครื่องบินบินผ่าน
ไม่ถึงนาทีนะบ้านเนี่ยพังถล่มลงมาทันทีเลยครับ

นี่แหละครับเห็นเห็นที่มือที่ตักเธอไหมครับ
หลวงพ่อโสธร
รูปหลวงพ่อโสธรครับที่ตั้งบูชาเธอหยิบมากอดไว้
แล้วก็ถูกกระเบื้องเนี่ยพังหล่นลงมาทับที่หลัง
ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยรอดมาได้อย่างหุดหวิด
ส่วนนายเล็กนะครับเขาเป็นชาวบ้านในตะบนหัวไซอำเภอบางคล้า
เป็นอีกคนที่ประสบภัยเล่าบอกว่า
ในบ้านเนี่ยมีภรรยานะครับแล้วป่วยเป็นโควิดสิบเก้าด้วย
พักรักษาและกักตัวอยู่เพราะว่าโรงพยาบาล

แล้วก็ยังมีคุณตาอายุ แปดสิบแปด ปีท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ฮะ
อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยแต่เคราะห์ดีนะทุกคนปลอดภัย
ส่วนบ้านนะฮะพังเสียหายหลังคาเนี่ยหายไปครึ่งนึงอะ
ครับนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายอีกบางส่วน
กรมทหารราบที่หนึ่งหนึ่งสองนำทหารจิตอาสา
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยพนมสารคามและผู้นำท้องถิ่น
เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็ช่วยกันตัดต้นไม้ใหญ่ที่ล้มทับบ้าน
แล้วก็ที่มันขวางถนนสายต่าง
และจะสำรวจความเสียหายต่อไปครับ

แต่ไม่เคยเห็นมันพัดผ่านในพื้นที่ชุมชนแบบนี้

นั่นคือมันไปโดนหม้อแปลงไปโดนสายไฟระเบิดนะคะ

เพราะว่าฝนมาพายุมานะคะ
แม้แต่การไปอยู่ในที่ที่มีน้ำ

เพราะอาจจะเจอน้ำป่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน